คุณผู้ชมคะมีนักวิชาการเข้าไปสุ่มตรวจไข่ไก่ในพื้นที่ใกล้กับพื้นที่เขตอุตสาหกรรม
ปรากฏว่าไข่ไก่มีสารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดมะเร็งค่อนข้างสูง
เฉพาะที่จังหวัดสมุทรสาครรายงานข่าวบอกว่าสูงเป็นอันดับสองของโลก
คือทางมูลนิธิบุรณนิเวศเขาไปสุ่มตรวจนะคะ
มูลนิธินี้เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร
เขาจะไปทำงานด้านวิชาการเขาจะลงพื้นที่ไปตามชุมชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านระบบนิเวศ
อยู่ใกล้กับพื้นที่เขตโรงงานอุตสาหกรรมที่คาดว่ามีสารปนเปื้อน
เขาจะไปช่วยสุ่มตรวจแล้วก็จะไปช่วยเหลือประชาชนหรือชุมชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบ
เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้เขาก็เลยไปสุ่มตรวจ
เขาตรวจทั้งตะกอนดินทั้งสัตว์น้ำทั้งไข่ไก่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเขตอุตสาหกรรม
ก็เลยมีข้อมูลออกมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยไปเจอสารปนเปื้อนในไข่ไก่ที่ค่อนข้างสูง
เกิดจากการเผาไหม้ไม่หมดแล้วก็ลอยอยู่ในอากาศอยู่ในน้ำอยู่ในดิน
เขาก็เลยตรวจสอบหมดเลยสุ่มตรวจทั้งตะกอนดินทั้งสัตว์น้ำทั้งไข่ไก่
พื้นที่สมุทรสาครนี่แหละค่ะเจอสูงมากนอกจากนี้มีพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ
เช่นไข่ไก่จากอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
จากการสุ่มตรวจไข่ไก่ที่เลี้ยง แปด จังหวัดที่เขตพัฒนาอุตสาหกรรม
ผลการตรวจเนี่ยนะคะ พื้นที่ประกอบกิจการรีไซเคิลขนาดเล็กและโรงงานหล่อหลอมโลหะอัลโลหะในอำเภอเมืองสมุทรสาครเนี่ย
ขณะที่พื้นที่อื่นก็เจอสารก่อมะเร็งปนเปื้อนเช่นกันแต่อยู่ในระดับที่ไม่สูงมาก
ผู้มนุยการมูลนิธิบุรณนิเวศท่านก็บอกอีกว่าจากการศึกษาเนี่ยเป็นการสำรวจเบื้องต้นนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการเฝ้าระวังผลกระทบจากมลพิษอุตสาหกรรมที่กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย
เพราะสารพิษเหล่านี้มีอันตรายต่อสุขภาพสูงมากค่ะ
ปัจจุบันมีประเทศที่ร่วมให้สัตยาบันอนุสัญญาฉบับนี้แล้วรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประเทศนะครับ
สำหรับประเทศไทยให้ศัตยาบันไว้เมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้า
แล้วก็มีผลบังคับใช้ในประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ
กรมควบคุมมลพิษซึ่งเป็นหน่วยงานประสานงานการดำเนินการตามอนุสัญญาฉบับนี้
ก็ได้จัดทำแผนจัดการระดับชาติเพื่อการปฏิบัติตามอนุสัญญาสต๊อกโฮม
ว่าด้วยสารมลพิษที่ตกค้างยาวนานตามที่คอรมอลมีมติเห็นชอบ
เมื่อพฤษภาคมปี๒๕๕๙
แต่จากการติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติตามอนุสัญญา
พบว่าไทยยังขาดแนวทางแล้วก็มาตรการที่เป็นรูปธรรมทั้งทางกฎหมายแล้วก็มาตรการจูงใจ
ที่จะนำไปสู่การลดการปลดปล่อยสารกลุ่มนี้
ที่แบบไม่จงใจจากกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมและกิจกรรมต่างภายในประเทศ

ใช่ค่ะฟังดูมันน่าตกใจแต่มันมีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ ครับ
นางสุวรรณีพินโยภาวะสุทธิ
ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าจากการที่โรงงานหลายประเภทที่มีการเผาไหม้
แล้วก็มีการสุ่มตัวอย่างนำไปตรวจสอบเป็นการนำไข่จากไก่พื้นเมือง

ส่วนในไข่ไก่จำนวนไม่มากค่ะ
จากการเก็บตัวอย่างไปสุ่มตรวจในครั้งนี้เนี่ย
เก็บไปสิบตัวอย่างดังนั้นนักวิชาการเขาไม่ยอมรับ
ว่าสิบตัวอย่างนี้มันจะเป็นตัวแทนของสิ่งที่จะระบุได้ว่ามันเป็นสารก่อมะเร็ง
และเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ
ทางวิชาการเขาถือว่าไม่สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลในการอ้างอิงได้
สำหรับการสุ่มตรวจนี้ก็มีสองมุมอยู่นะคะ